ไทยรัฐทีวีเราตามความคืบหน้าคดีนี้อยู่นะครับ
นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นสายสาย ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมาฮะ ตอนนี้ยังไล่ตามอยู่นะครับว่าสาเหตุคืออะไร
คนร้ายคือใครนะครับแต่ดูความคืบหน้าวันนี้ก่อนนะครับ
วันนี้ครอบครัวของพระสุริยา นำร่างของพระสุริยามาตั้งยังลานชาปนสถานนะครับ
ในพื้นที่ของสำนักสงฆ์สำนักปฏิบัติธรรมบ้านป่าพึ่งนะฮะ
เมื่อวานกลุ่มคณะสงฆ์จากวัดในหมู่บ้านข้างเคียงเนี่ย
ก็มาร่วมกันทำพื้นที่ต่างในการจัดพิธีชาปนกิจให้นะฮะ ค่ะ
นี่คือเมื่อวานนะครับ ที่มาร่วมกันสร้างพื้นที่ในการสร้างลานชาปนสถาน
พิธีชาปนกิจร่างของพระสุริยา เริ่มขึ้นในวันนี้ เวลา สิบสี่นาฬิกานะครับท่านผู้ชมครับ
มีพระสงฆ์ยี่สิบห้ารูปมีชาวบ้านบ้านป่าน้ำพึ่ง
ชาวบ้านจากหมู่บ้านข้างเคียงร่วมห้าสิบคนมาแสดงความอาลัย
พระสุริยาวัยสี่สิบห้าปีนะฮะพระสุริยาวงสมบัตินะครับ
ถูกคนร้ายใช้ของแข็งตีเข้าไปที่ศีรษะจนมรณภาพหน้ากุฏิ
ตรงนี้นะฮะพิธีก็เป็นไปแบบเรียบง่ายนะครับ
โรงของพระสุริยาเนี่ยที่ใส่บรรจุร่างท่านอยู่เนี่ย
ก็ถูกนำมาตั้งยังลานพิธีนะครับ

จากนั้นก็เริ่มจุดไฟชาปนกิจ
โดยที่ไม่ได้ให้ครอบครัวหรือว่าชาวบ้านมาวางดอกไม้จันทร์นะครับ
ก็เป็นเฉพาะพระสงฆ์เท่านั้นนะครับ
ที่มาวางผ้าไตรนะครับ ตรงนี้นะฮะ
ก่อนที่พิธีชาปนกิจจะเริ่มขึ้นเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้คุยกับลูกสาวของพระสุริยา
สาวสาลิกาวงสมบัติวัยยี่สิบสองปี
คือทางลูกสาวเนี่ยบอกว่าทุกคนในบ้านก็เตือนหลวงพ่อแล้วนะ

ถ้าอยากจะปฏิบัติธรรมเนี่ยกลับไปปฏิบัติธรรมที่วัดแถวบ้านที่อุบลรัชธานีดีกว่าไหม
เพราะว่าถ้าอยากอยู่ถ้ำอยากอยู่สภาพพื้นที่ที่แบบเงียบสงบเนี่ย
แถวบ้านอุบรัชธานีก็มีถ้ำมีสถานที่ที่ลักษณะที่หลวงพ่อจะปฏิบัติธรรมได้
แต่ทุกครั้งที่บอกหลวงพ่อก็จะบอกว่าอยากจะอยู่ปฏิบัติธรรมที่สำนักปฏิบัติธรรมบ้านป่าพึ่ง
ที่ตำบลห้วยยางอำเภอคอนศาลจังหวัดชายภูมินะ
ท่านบอกว่าที่นี่เนี่ยเปรียบเสมือนเป็นจุดตรัสรู้และนิพพาน
หลวงพ่อบอกให้ครอบครัวเนี่ยยอมรับในวิถีของพระสายธรรมยุทธ์สายปฏิบัติแบบท่าน
ทางครอบครัวก็เลยไม่ขัด ส่วนนี้เป็นพิธีชาปนกิจ ร่างของพระสุริยานะฮะ
ที่เริ่มขึ้นนะครับ หลังจากที่พระท่านทำพิธีให้นะครับ
แล้วก็ จุดไฟชาปนกิจ ตรงจุดนี้นะฮะที่ทำเป็นลานชั่วคราวนะครับ
คือลูกสาวเนี่ยบอกว่า เมื่อหลวงพ่อยืนยันว่าจะอยู่ที่นี่เนี่ย
ก็พยายามมาหาทุกเดือนนะมาถึงก็มาถวายเงินเอาไว้ให้
เอาไว้ให้ใช้ในยามจำเป็นแต่หลวงพ่อก็จะปฏิเสธรับเงินตลอดนะครับ
ครอบครัวก็เลยใช้วิธีเอางี้หลวงพ่อไม่รับเงินใช่ไหมเวลามาถวาย
คือชาวบ้านแถวนี้ญาติโยมบอกว่าถวายเงินพระสุริยาท่านก็ไม่เอานะ
ใช่ค่ะท่านบอกว่าขอแค่อาหารหรือว่าสิ่งที่ท่านพอจะใช้ชีวิตอยู่ได้ก็พอ
ถูกต้องเผื่อจะไปเผื่อแผ่คนอื่นได้ด้วย ถวายเงินถวายปัจจัยท่านไม่เอาเลย
แม้แต่ลูกสาวถวายเงินหลวงพ่อยังไม่เอาเลยค่ะแต่ทีนี้เป็นห่วงหลวงพ่อ
ครอบครัวก็เลยใช้วิธีการโอนให้โอนใส่บัญชีให้เดือนละพันสองพัน
นะฮะเพราะว่าครอบครัวอยู่อุบล พระสุริยาท่านอยู่สำนักปฏิบัติธรรมบ้านป่าพึ่งที่ชัยภูมิ
ทีนี้ถ้า พระสุริยาท่านจะใช้เงินเนี่ยจะทำยังไงลูกสาวบอกว่า
ซึ่งครอบครัวไม่รู้ว่าคนที่สนิทคนนี้คือใคร ผู้ชายหรือผู้หญิง ค่ะ
เพราะเวลาที่ครอบครัวมาหามากราบมาไหว้มาเยี่ยมเนี่ย
ก็จะนำสมุดบัญชีไปปรับเพื่อดูยอดว่าเงินในบัญชีของหลวงพ่อเนี่ยเหลือเท่าไหร่
บางครั้งเหลือหลักสิบก็ยังมีหลักสิบบาทอย่างนี้
บางทีไม่เหลือเลยเหลือศูนย์เลยก็มี
บางทีก็ถูกกดออกไป คือหลังโอนมาเนี่ยกดออกเลย
อย่างนี้ซึ่งลูกสาวบอกว่ามันก็จะขัดขัดอยู่กับเรื่องของการไม่รับปัจจัยของหลวงพ่อ
หรือหลวงพ่ออาจจะจำเป็นจริงๆให้คนไปกดให้ก็ได้อันนี้ก็อาจจะเป็นได้
ช่วงหลังนะครับทางครอบครัวของพระสุริยา
นำรถยนต์มาให้ท่านใช้สำหรับการเดินทางเข้าเมืองนะครับ
เพราะต้องไปหาหมอนะฮะแล้วก็เวลาไปทำธุรกรรมที่ธนาคารด้วยที่อยู่ในเมือง
พอมาใช้วิธีนี้ปัญหาเงินหายจากบัญชีเนี่ยมันหมดไป
แต่มันมีปัญหาใหม่ตามมาก็คือเงินที่กดมาไว้ที่กุฏิหายบ่อยครั้ง
นั่นแสดงว่าต้องมีคนมางัดกุฏิหลวงพ่อ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นฝีมือใคร
เพราะคนที่เป็นลูกศิษย์ที่หลวงพ่อสนิทใจไว้ใจเนี่ยก็อยู่ในพื้นที่นี่แหละนะฮะ
แล้วก็เชื่อว่าเผลอเนี่ยอาจจะมาช่วยในพิธีชาปนกิจศพของหลวงพ่อวันนี้ก็ได้
ลูกสาวก็เลยบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้คนร้ายเนี่ยคือใคร
หรือได้ขโมยทรัพย์สินอะไรของหลวงพ่อไปบ้างก็ไม่รู้ เพราะหลวงพ่อเนี่ยอยู่คนเดียว นะ ค่ะ
จำวัดอยู่ที่เนี่ยเพียงรูปเดียวนะฮะครอบครัวไม่รู้เลยว่าตัวท่านเนี่ยมีทรัพย์สินอะไรแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
กุฏิก็ไม่มีร่องรอยลื้อค้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันดูเป็นระเบียบเรียบร้อยไปหมด
นอกจากที่ร่างของหลวงพ่อที่มีร่องรอยการถูกทุบถูกตีเข้าไปที่ศีรษะ เมื่อก่อนยังไม่มีรถแล้วแบบว่าหลวงพ่อแกจะชอบฝากญาติโยมเขาไปกดที่ในตัวเมืองให้นะคะจะฝากบัตร เอ ที เอ็ม ให้ญาติโยมเขากดในตัวเมืองให้เพราะว่าแกเข้าไปไม่ได้ค่ะแต่ พอแกเริ่มป่วยเป็นเบาหวานแล้วค่ะแกแบบเดินไม่ไม่ค่อยได้ทางบ้านก็เลยแบบเอารถมาให้แกใช้ประมาณค่ะหลังจากนั้นก็แกก็ไม่ได้ฝากบัตร เอ ที เอ็ม ไปกับญาติโยมค่ะแกจะไปกดเองแต่ถัดมา
ใช่ค่ะเพราะว่าหลวงพ่อแกเข้าไปกดเองแล้วทีนี้ทางธนาคารเขาบอกว่ามันมีการถอนเงินไปแล้วโอนเข้ามาแล้วถอนเงินไปแล้วประมาณนี้
ช่วงวันที่เกิดเหตุเนี่ยหลังจากถูกทำร้ายไปพระสุริยาท่านก็โทรไปหาญาติโยมแถวนั้นคนหนึ่งนะฮะ

เขาก็รีบมาดูแต่ก็ไม่ทันแล้วจังหวะที่รอเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือเนี่ยท่านก็มรณภาพไปก่อนแล้วนะครับ
สำหรับคนที่เคยพาพระสุริยาไปกดเงินนะฮะตามที่ข้อมูลของลูกสาวพระสุริยาให้เนี่ย
เราได้ข้อมูลมาว่าก็คือนายสวงนามสกุลคำตื้ออายุห้าสิบหกปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่นี่แหละชาวบ้านหมู่สามบ้านโนนจำปา
รหัสก็ไม่รู้ หลังจากเกิดเหตุการณ์เนี่ยนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลูกศิษย์คนไหนนะครับที่เคยพาพระสุริยาเนี่ยไปกดเงินอะไรอีก
เพราะว่าสำหรับตัวเขาเนี่ยในสวงศ์เนี่ยบอกกับเราว่าเขาพาไปกดเงินเนี่ยแค่สองครั้ง
นี่ก็เป็นสิ่งที่ตำรวจต้องไล่แกะรอยต่อนะฮะ
สำหรับเส้นทางในการเข้าออกสำนักปฏิบัติธรรมบ้านป่าพึ่ง
ที่พระสุริยาท่านจำวัดอยู่ที่นี่นะครับ
เข้าออกได้สองทางนะฮะที่ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
หนึ่งก็คือด้านหน้าสำนักปฏิบัติธรรมซึ่งจะเป็นพื้นที่ของหมู่บ้านป่าพึ่งหมู่สิบสอง
แล้วก็หลังสำนักปฏิบัติธรรมนะครับซึ่งจะเป็นเส้นทางของหมู่สามบ้านโนนจำปา
ทางเข้าออกของสองหมู่บ้านเป็นไร่อ้อยเป็นถนนลูกรังเป็นทางเปลี่ยวนะครับ
ดึกนี่เปลี่ยวมากนะฮะไม่ค่อยมีใครสัญจรไปมานะฮะ
เราได้คุยกับชาวบ้านจากบ้านทุ่งลุยลายนะครับตำบลทุ่งลุยลายที่มาร่วมพิธีชาปนกิจของพระสุริยานะฮะ
ชื่อว่านางสมพิษทองอยู่อายุหกสิบหกปีนะครับนี่ฮะ คุณป้าสมพิษบอกว่า
เมื่อสามปีก่อนเนี่ยเคยเจอพระสุริยาไปนั่งสมาธิไปศึกษาพระธรรมอยู่ที่ถ้ำสายใจ
พระสุริยาท่านมีความแน่วแน่มากในการประพฤติปฏิบัติตัวนะครับ
ในการเคร่งในศีลธรรมเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ป้าบอกป้ารับไม่ได้ที่พระดีๆต้องมามรณภาพด้วยฝีมือของคนที่
คือคุณป้าแกบอกว่าเป็นอมนุษย์เลยนะ ถ้าทำร้ายพระ จะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ชิงทรัพย์หรือว่าจะฆ่าพระเพราะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถือว่าเป็นอมนุษย์เลยนะฮะ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี เราได้ไปพบพระอาจารย์ทวีศักดิ์